คดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจ ครับ
เปลี่ยนมาดูไทยรัฐทีวีตอนนี้แล้วดูกันไปยาวนะ
แต่ละวันเนี่ยเหยื่อผุดขึ้นมาเรื่อยนะ
ญาติของคนตายเอ้ยญาติที่ฉันตายญาติของฉันที่ตายไปเชื่อมโยงกับแอม
มาให้ข้อมูลเรื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้ที่ต้องรอตามคือเตรียมจะค้นร้านยาของพี่สาวแอม
รวมถึงมันมีข้อมูลล่าสุดมาด้วยว่าแอมป่วยจิตเวท
แล้วเคยรักษาอยู่ในสถาบันการรักษาเกี่ยวกับโรคทางจิตเวทด้วยคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไปไล่เรียงกันก่อนนะคะความคืบหน้าเรื่องคดีนี้เนี่ย
คนที่ทำคดีก็คือรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ก่อนนะเมื่อวานนี้รองโจ๊กพูดถึงข้อมูลที่เชื่อมโยง
รองโจ๊กให้ข้อมูลมาว่าตายสิบเอ็ดรอดสองใช่ไหม
ค่อยไล่เรียงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
คือรายชื่อที่ได้รับการเปิดเผยเนี่ยสิบเอ็ดรายเมื่อวานของรองโจ๊กเนี่ย
ก็มีฟ้าของปีหกสามมีบีบีสุรัตน์ปีหกสี่แล้วก็มีผู้กองนุ้ย
ผู้กองนุ้ยเนี่ยปีหกห้า สิบสิงหาผู้กองนุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นคนในวงแชร์นะ
กับอีกคนนึงที่เป็นคนในวงแชร์ก็คือพี่น้อยขายผักที่เสียชีวิต สิบ สิงหาหกห้า
อันนี้สองคนนี้ก็เป็นคนในวงแชร์เหมือนกันเสียชีวิตวันเดียวกันด้วยค่ะ
คือสิบสิงหาเหมือนกันเลยแล้วรายที่ห้าเนี่ยคือจุ๋มจันทรัฐ เสียชีวิตที่บ้านพักที่ชะอำเพชรชบุรี
ส่วนรายที่หกตายมณีรัฐอันนี้เป็นข้าราชการเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบกันยาหกห้า
คนที่เจ็ดเนี่ยคือครูเอ๊ะครูเอ๊ะกันนิกาเสียชีวิตสิบสองกันยาหก
ส่วนครูออสครูออสเนี่ยผุดสดีเสียชีวิตเมื่อยี่สิบพฤศจิกาหกห้า
แล้วครูออสก็อยู่ในวงแชร์เหมือนกันค่ะเท่ากับว่าถ้าเกิดว่านับในวงแชร์เนี่ยนะมีผู้กองนุ้ย พี่น้อยขายผักแล้วก็ครูออส
ซึ่งในวงแชร์รายชื่อที่มีการเปิดเผยมาคือเขาบอกว่าเจ็ดรายชื่อเจ็ดรายชื่อนี้รวมแอมด้วยที่เป็นเท้าแชร์
งั้นแปลว่าอะไร สมาชิกวงแชร์หกคน ตายไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่บอกสามใช่ไหมถ้านับรวมก้อย ก้อยก็อยู่ในวงแชร์ด้วยวงแชร์
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคนที่รอดชีวิตที่รองโจ๊กบอกเมื่อวานเนี้ยมีรอดสอง
รอดสองเนี่ย คนนึงคือปลาอีกคนนึงเนี่ยยังไม่ได้มาให้ข้อมูล
เพราะฉะนั้นค่ะเห็นไหมที่เมื่อกี้เราทำกราฟิกเป็นดำๆขึ้นมาไว้เนี่ย
คือคนนั้นยังไม่ให้ข้อมูลค่ะครับเรื่องนี้มาดูคนรอดชีวิตก่อน
คุณปากันติมาเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางรองโจ๊กนะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ของคุณปลาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยาปี หกห้า
วันนั้นเนี่ยนะแอมนัดกินข้าวกับคุณปลาที่ห้างนะ
แล้วคุณปลาเหมือนกับเพิ่งเป็นโควิดมาหายจากโควิดแล้วก็ยังมีอาการไอ
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยแอมเอาแคปซูลมาให้กินบอกว่าเนี่ยเป็นสมุนไพรนะเป็นสมุนไพรอย่างดีเลย
ไอใช่ไหมอันนี้ช่วยได้กินไปแป๊บนึง ยี่สิบสามสิบ นาทีนะมือเท้าชาหายใจไม่ออก
แล้วตอนนั้นเนี่ยแอมไปแล้วนะแปลว่าอะไรคุณปลาเนี่ยคือจะตายอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ห้าง
รีบโทรบอกสามีเลยสามีของคุณปาเนี่ยเป็นตำรวจ ซึ่งสามีของคุณปาบอกว่ารีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าเลย
และตอนที่อยู่บนรถพยาบาลเนี่ยหัวใจของคุณตาหยุดเต้นไปแล้วนะแต่พอไปถึงหมอปั๊มหัวใจมาจนฟื้นคืนชีพมาค่ะ
แล้วคิดดูสิ ตอนที่รักษาตัวน่ะแอมไม่ได้มาเยี่ยมคุณปลาเลยนะ พอมารู้ข่าวแบบนี้ก็เลยคิดว่าฉันเนี่ยแหละคนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อ
นอกจากนี้ค่ะ มันมีข้อมูลที่ น่าจะมีเหยื่อของแอมเพิ่ม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าแปดกับคุณทรายมณฑาทิพย์ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคุณผู้ชม รองโจ๊กที่พูดเมื่อวานเนี้ย ตายสิบเอ็ดรอดสอง
แต่ที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ข้อมูลเพิ่มเติมมา กลายเป็นว่าณตอนนี้ จะกลายเป็นตายสิบสี่แล้วค่อยๆไล่เรียงกันไปค่ะคนแรกที่เอาให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้เนี่ยคือคุณทรายมณฑาทิพย์ ซึ่ง เราอะไปคุยกับแม่ของคุณทรายชื่อว่าคุณแม่ลัดดา
ครับ แม่เล่าให้ฟังว่าลูกสาวแม่เนี่ยนะเสียชีวิตเมื่อวันที่เจ็ดมกรกฎาคมปีสามแปดก็เกือบเกือบแปดปีแล้วอะค่ะ ให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะบอกว่าลูกสาวลูกสาวแม่กับแอมเนี่ยเป็นเพื่อนกันเวลาแอมมีปัญหาแอมเดือดร้อนอะไรนะลูกแม่น่ะจะให้ยืมตังค์ตลอดเลยยืมทีก็ห้าหมื่นแต่ว่ายืมไปเนี่ยแอมไม่เคยคืนเลยนะ ทีนี้ทรายลูกแม่เนี่ยก็

เลยคิดว่าลูกสาวแม่ที่ตายไป๗๘ปีที่แล้วเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีแบบนี้ลูกสาวแม่ก็น่าจะโดนแอมฆาตกรรมหรือเปล่าคือคุณซายมณฑาทิพย์เนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อกรกฎากรมปี๕๘คุณผู้ชมนะแต่คุณระพีชำนาญเรือคนนี้แหละคือคีย์แมนเลยก็ว่าได้เป็นกุญแจสำคัญที่ตอนนี้ทำหน้าที่ประส

ที่รองโจ๊กบอกเพราะว่าตอนแรกน่ะเมื่อวานรองโจ๊กยังบอกแค่ว่า
ตายสิบเอ็ดรอดสองใช่ไหมงั้นเท่ากับว่าณตอนนี้
เพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชมดูสิเราทำเป็นกราฟิกเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะคะ
ข้อมูลจากทีมข่าวล่าสุดโอ้อันนี้ดีมาก
เห็นความแตกต่างเลยอะ ตายเพิ่มมาอีก ตายเพิ่มมาจากเดิมที่รองโจ๊กบอกสิบเอ็ดเนี่ย
กลายเป็นว่าตายเพิ่มมาสิบสี่แล้วนะแล้วที่เราใช้ว่ารอดหนึ่งเพราะอะไร
เพราะว่าอันนี้คือคนที่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ คือยังมีอีกหนึ่งคน
ยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นเงาดำอยู่ รองโจ๊กบอกว่าคนนั้นน่ะยังไม่เข้ามาให้ข้อมูล
เราก็เลยไม่ได้เอามาใส่ในกราฟิกฝั่งขวามือแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ย
บรรดาเหยื่อทั้งหมดนะคุณผู้ชมก็จะมีส่วนเชื่อมโยงกับนางสาวแอมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ใช่
พี่ระพีนี่แหละนะเป็นคนจัดกรุ๊ปนะจัดกรุ๊ปว่ามีใครเกี่ยวข้องกับนางสาวแอมในจากกลุ่มไหนบ้าง
มีห้ากลุ่มครับ ห้ากลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มที่เล่นแชร์กับนางสาวแอมแล้วก็เสียชีวิต
กลุ่มแชร์มรณะ อ๋อที่บอกว่ามีสมาชิกหกคนแล้วแอมเป็นเท้าแชร์ แอมเป็นเท้าแชร์
ในหกคนน่ะเท่ากับว่าตายตายสี่แล้วนะ อ่า ค่ะ ใช่นี่ ตายสี่แล้วนะ
แล้วก็มีกลุ่มที่แอมเนี่ยไปยืมเงิน แล้วก็เสียชีวิตนั่นหมายความว่า อืม
แอมไปเป็นลูกหนี้เขานะ อ่าไปยืมเงินพวกนี้แล้วเสียแล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้แอมเนี่ย ค่ะ
เสียชีวิต มีอีกกลุ่มคือกลุ่มคนที่ให้เงินกับแอมไปปล่อยเงินกู้เก็บดอกเบี้ย อืม
แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกัน ไหนจะยังมีกลุ่มคนที่เอารถยนต์ไปจำนำหรือเอาทรัพย์สินไปให้แอมเนี่ย โอ้โห
ดำเนินการจำนำแล้วก็เสียชีวิต กลุ่มสุดท้ายจากห้ากลุ่มคือกลุ่มที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการกู้เงินสหกรณ์
แล้วก็บอกให้แอมช่วยดำเนินการแทน แล้วมาพบว่าเสียชีวิตก็มีเหมือนกัน ค่ะ โอ้ย
ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเงินเงินทองทองทุกกลุ่มแหละ ใช่ พี่ระพีบอก
กลุ่มญาติของผู้ที่เสียชีวิตทุกกลุ่มเนี่ยสามารถเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ
รวมไปถึงรวมไปถึงคนนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก้อยที่ไปหมดสติที่ท่าน้ำอะ
ที่ไปปล่อยปลานะ ก็คือคนแรกของการที่เป็นข่าว ที่ไปปล่อยปลา ใช่
คุณก้อยเนี่ยมีการแชทหาหมอดูใช่ไหม เออ อ๋อใช่ คือแชทหาหมอดูเพราะอะไร
เพราะว่าแอมเนี่ยเหมือนกับชวนก้อยไปทำบุญ แต่แอมน่ะย้ำกับก้อยบอกว่าห้ามบอกใครนะ ครับ
ว่าไปกับแอม คุณก้อยก็เลยทักหาหมอดูแล้วบอกว่าหนูหนูจะไว้ใจคนนี้ได้ไหม
เออเพราะเนี่ยฝั่งนั้นน่ะฝั่งแอมอะเขาบอกไม่ให้บอกใครเลย ใช่
หมอดูยังบอกเลยว่าอ้าวคือที่เขาพาไปเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศัยศาสตร์ด้วย
นี่แหละฮะหมอดูคนนี้แหละที่พี่ระพีบอกว่าให้หมอดูติดต่อมา
จะได้มาให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยพี่ระพียังบอกอีกว่าเคสในอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมที่เสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่ตัวพี่ระพีเอามาเปิดเผยเมื่อวานนี้ ค่ะ
ตอนนี้กำลังติดต่อประสานกับแม่ผู้เสียชีวิตให้เข้ามาให้ข้อมูลครับ
โดยญาติก็ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเหมือนกัน เนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตอะ
ก็ติดต่อกับแอม แล้วก็มาพบว่าเสียชีวิตเหมือนกับเหยื่อรายอื่นเลย
แล้วตัวผู้ตายเคยซื้อตึกอยู่ติดกับวัดสามพรานพุทโธภาวนาก่อนจะเสียชีวิต
และหากการเสียชีวิตไปเชื่อมโยงกับแอมจริงเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นรายแรกๆเลยนะ
นั่นหมายความว่าแอมเนี่ยก่อเหตุมาเป็นสิบปีแล้วอะ นำมาจนถึงเคสของคุณก้อย ค่ะ
นอกจากนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่ระพียังได้รับการติดต่อจากครอบครัวของ อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตครับ
ที่บอกว่าชื่อคุณนิดเป็นวิศวกรหญิงอะแล้วเสียชีวิตในจังหวัดนครปฐมเมื่อปีหกสาม
ญาติของคุณนิดบอกว่าแอมอยู่กับคุณนิดก่อนเสียชีวิตนะ
แล้วรายละเอียดของเหยื่อรายนี้อยู่ระหว่างรอข้อมูลจากญาติพี่ระพีบอกจะนำมาเปิดเผยในเร็วๆนี้ครับ
แล้วพี่ระพียังบอกอีกว่าอยากให้ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดตรวจสอบอะไรบ้าง
ทะเบียนรถ ผู้เช่าซื้อรวมไปถึงไฟแนนซ์เพราะพี่ระพีเขาสงสัยว่าอาจจะมีการสวมทะเบียน
และอาจจะเชื่อมโยงกับเหยื่อที่ชื่อนิดในจังหวัดนครปฐมด้วยครับฟังพี่ระพีหน่อยฮะ แล้ววันนี้ก็อยากจะบอกว่า
หมอดูนะครับที่น้องก้อย ได้ติดต่อก่อนเสียชีวิตนะครับ
รีบออกมาเป็นพยานมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็รายล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลได้เป็นได้ชื่อแม่เขาแล้ว ได้เบอร์โทรแม่เขาแล้ว
แต่เดี๋ยวขอทำรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็สองเมื่อเช้านี้เองครับ
ผมบอกเปลยเอาไว้เลยว่าชื่อนิด เป็นวิศวกร เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ของ นครปฐม
เอาเป็นว่าวันนี้ ผมอยากให้ไปเช็ค นี่แหละครับคนที่มีส่วนสำคัญในการรวบรวมข้อมูลจากบรรดา
ญาติของเหยื่อนางสาวแอมนะฮะ
และอย่างที่บอกว่ายังอยากจะให้ญาติคนไหนที่ยังสงสัยการตายของใคร
ค่ะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่ามันจะไปเชื่อมโยงว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากนั้นนะคุณผู้ชมคือนักข่าวของเราเนี่ยยังคุยกับทนายของแอมด้วยนะ
ทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ครับก็พูดถึงว่า
ทำไมไม่ยื่นประกันตัวนางสาวแอมล่ะ ทนายบอกเป็นความเห็นร่วมกันกับลูกความ ค่ะ
เพื่อให้ศาลเห็นว่าลูกความจะไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยาหลักฐาน
แล้วช่วงเช้าก็ส่งทีมทนายความไปพบกับลูกความที่ทันทะสถานหญิงกลางแล้ว
เพื่อจะเอาพวกเสื้อผ้าแว่นตาไปให้ พบว่านางสาวแอมเนี่ยเครียด
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงตั้งคันแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้รับรายงานว่า
มีการความดันขึ้นอีกหรือเปล่านะครับฟังทนายหน่อยฮะ
ค่ะมีส่งเจ้าหน้าที่ไปมีส่งคนไปแล้วค่ะมีคน
ดูแล take care น้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคืนแรกแอม อ๋อก็ส่งไม่ไม่ได้ถามว่า
คืนแรกหรือเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะไปส่งแค่ เสื้อผ้า
ส่งอาหารอะไรอย่างนี้ของจำเป็นที่ต้องใช้ ตามระเบียบของของที่นั่น
นะคะความเครียดเป็นอยู่แล้วปกติแอมเป็นคนเครียดอยู่ตามที่เห็น
เพราะอาการตั้งครรภ์เนาะอยู่แล้วส่วนการความดัน
ไม่แน่ใจว่าเขาให้เอาเครื่องวัดความดันเข้าไปไหม
ปกติจะไม่ไม่ให้เอาเข้าเพราะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องห้าม อืม
ตอนนี้ก็ ก็บอกเด็กไว้ว่าให้ไปตัดแว่นให้น้องใหม่ก็ต้องตัดแว่นไป ณตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ทนาย ธันนิชาก็บอกว่าเธอดูแลแค่คดีที่ แอมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
เสียชีวิตของคุณก้อยเท่านั้นแต่ถ้ามีคดีอื่นเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวก็อาจจะดูแลด้วยนะครับ ค่ะคุณผู้ชม